ดูคลิปเหตุการณ์รถเมย์ในตำนานรถเมย์สายแปดค่ะ อีกแล้วนะคะ ครับ
ก็คือเล่าข่าวรถเมย์สายแปดบ่อยเหมือนกันเนาะคราวนี้เนี่ยเขาก็โอ้โห
ชกกันนัวค่ะกลางห้าแยกลาดพร้าวอะค่ะ
คือคนหนึ่งก็เป็นคนขับรถเมย์สายแปดอีกคนนึงก็สายแปดเหมือนกัน
ไปดูคลิปเหตุการณ์กันแบบเต็มหน่อยนะคะ
เป็นภาพจากเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่านุดดีนครับผมค่ะ
เขาก็โพสต์คลิปนี้นะคะ

แต่คาดว่าน่าจะเกิดจากการแย่งลูกค้ากัน
คนก็วิจารณ์กันเยอะว่าอีกแล้วเหรอใช้แปดอีกแล้วเหรอ
ฝั่งหนึ่งก็เป็นคนขับคนเดียว
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นคนขับกับกระเป๋าที่เป็นผู้หญิง

เมื่อไหร่จะจัดระเบียบกันแบบจริงจังสักที

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปที่นาย
ทิติโต๊ะหมัดเจ้าของคลิปค่ะ

รถที่เขานั่งมาถูกสายแปดอีกคัน
ขับตามมาแล้วก็พยายามจะขับแซง

ชนจนกระจกรถคันที่เขานั่งมาค่ะ

คนขับทั้งคู่ก็เลยทะเลาะกัน
มีปากเสียงกันด่ากัน
ด่ากันไม่พอลงมาจากรถกันเลย

แล้วก็เนี่ยช่วยกันรุมกันไปมาเนี่ยค่ะ

สายแปดนี่วิ่งแฮปปี้แลนด์สะพานพุทธอืม

แต่ยังไงก็ตามก็ไม่ควรจะสร้างปัญหาให้กับผู้โดยสาร
ถูกไหมคะคือแทนที่เขาจะไปทำงาน
ไปทำธุระกันได้ทันคุณจอดรถลงมาต่อยกันแบบนี้

ผู้โดยสารต้องลงไปห้ามก่อนไปห้าม

นั่งดูกันตาปริบว่าเอ๊ะยังไงดี

แต่เหมือนได้ยินคนคุยว่าแย่งกัน
อย่างเงี้ยครับเหมือนว่าจะจะรีบแบบไปก่อน

เสียงกระเป๋ารถเมย์อีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ไม่ใช่ฝั่งของคุณลุงอะก็คุยแบบว่า หาเรื่องหลายครั้งแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับผมที่ผมได้ยินนะครับอ่าแล้วก็ทีนี้เขาก็คือ
พอคุณลุงลงไปคุยอย่างนี้เขาก็ลุมเลยเขาเป็นผู้ชาย
คนหนึ่งแล้วก็กับผู้หญิงกระเป๋ารถเมย์ก็ลุมลุงเนี่ยครับอยากจะฝาก
เหมือนกับว่าจริงให้เห็นความสำคัญของผู้โดยสาร
เป็นลำดับแรกเหมือนกับว่าเวลาขับรถอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ให้ใช้อารมณ์ส่วนตัว ใช่ ประมาณนั้นนะครับผม
เพราะว่าผู้โดยสารมีมีเยอะไงแล้วเหมือนเขาทะเลาะกันเอง
สายเดียวกันแท้อาชีพเดียวกันแท้ สายแปดนี่ผมเจอทุกคืน
ขับรถเจอทุกคืนเพราะว่าเขาก็วิ่งถึงดึก
เส้นลาดพร้าวนี่เจอตลอดนะฮะบ้านผมอยู่โชคชัยสี่ไง
ผมก็ต้องผ่านห้าแยกรัฐพร้าวแล้วก็เจอเนี่ยสายแปด

วิ่งขวาเจอป้ายจอดซ้าย
ทำไมอะทำไมเขายังเป็นอยู่อะ
ใช่แล้วมีบี้กันด้วยเรานี่แบบเจอแล้วเสียจริง
จริงนะคือหลายคนเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยบอกว่าอันนี้เป็นรถร่วมไง
ว่าให้เจ้าอื่นเถอะบริษัทอื่นเถอะไม่ปรับปรุงเลย

เพราะว่าแล้วคนขึ้นเยอะนะเส้นทางตรงนี้คนแน่นเลยนะ

งร้านอาหารตามข้างทางเนี่ยพวกจอดรถกินกันเนี่ย

อัดอั้นใช่ไหมกลับโชคชัยสี่บ่อย